นะคะก็ยังอยู่ที่พี่โรเบิร์ตสายควันค่ะคุณผู้ชมจำกรณีได้ไหมที่
คุณพี่บอลเชิญยิ้มเนี่ยนะเขาโมโหมากเลยโมโหเกลียนคีย์บอร์ดคนหนึ่ง
มาคอมเมนต์ในถ้อยคำที่มันไม่เหมาะสม
แล้วมันก็ทำร้ายจิตใจคนรักพี่โรเบิร์ตนะคุณ โพสต์แบบนี้
ชายคนนี้ค่ะโพสต์ไว้บอกว่าจัดเมสรูห้ายอด
สุดท้ายต้องแบกโลงตากฝนมาเผาเตาวัดทะลึ่งนะ
สายควันสมน้ำหน้านี่อันนี้เป็นข้อความที่คนรักพี่โรเบิร์ตเนี่ย
มันเจ็บช้ำน้ำใจมันทนไม่ได้จริง โดยเฉพาะเนี่ยพี่บอลเนี่ย
ใช่ค่ะพี่บอลก็เลยเปิดใจกับเราไปแล้วนะคะว่า
ตามตัวมาขอขมาพี่โรเบิร์ตให้ได้จะตามให้ได้เลย
สุดท้ายมีคนตามเจอค่ะไปถึงหน้าบ้านแต่ไม่เจอตัวคนโพสต์นะคะ
แต่วันนี้เจอแล้วนะคะคุณผู้ชมค่ะพี่บอลแล้วก็พี่แจ๋วค่ะ
และภรรยาพี่โรเบิร์ตนี่แหละค่ะมาออกรายการ
แล้วก็พาตัวคู่กรณีมาขอคำมาต่อหน้าสื่อมวลชน
นี่ก็เป็นภาพวินาทีที่ชายเจ้าของโพสต์นะคะขอคำมาพี่แจ๋วค่ะ
จากนั้นก็จุดทูปแล้วกล่าวคำขอขมาต่อดวงวิญญาณของพี่โรเบิร์ตด้วย
ชายเจ้าของโพสต์รายนี้นะคะอ้างว่าตัวเองนั้นคึกขนอง
โพสต์ไปเพราะความเมาไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่อะไรพี่โรเบิร์ตเลย
แต่แล้วก็ตัวพี่บอลเองนะคะก็บอกว่าพี่บอลเจ็บตรงที่คำพูดคนโพสต์น่ะ
มันเหยียบย่ำน้ำใจคนที่เขาตั้งใจทำให้พี่โรเบิร์ตด้วยหัวใจ
ไม่ใช่เห็นว่าพวกเขาหรือพวกเราเนี่ยเป็นตลกแล้วจะมาเหยียบย่ำแบบนี้ได้
แล้วก็ทำใจมาแล้วว่าคู่กรณีจะบอกว่ารู้เท่าไม่ถึงการ
แต่ก็ขอให้เหตุการณ์นี้เป็นอุทาหรณ์ให้กับนักเลงคีย์บอร์ดค่ะ

ใช่ วันนี้ก็เบาลงครับ
เราก็มีจิตใจเราเป็นคนเราเป็น
ไม่ใช่ว่าเห็นเราเป็นตลกแล้วคุณจะมาทำอะไรกับพวกเราอย่างนี้มัน
มันสภาพจิตใจป้าแจ๋วก็แย่พวกเราแย่กันอยู่แล้ว

คุณพ่อบอกแล้วว่า มาขอเข้ามามาขอเข้ามา
แล้วก็อีกหลายโพสต์นะที่ที่มีคนส่งมาหยุดเถอะครับ
เรา เสียใจอยู่แล้วเราสูญเสียคนที่เรารักอยู่แล้ว

คุณผู้ชมค่ะพี่ชูบัญชาค่ะเสื้อขาวคนขวาสุดนะคะ
เป็นคนที่ช่วยแบกลงพี่โรเบิร์ตหนีฝนค่ะในวันชาปนกิจศพด้วย
แล้วก็เป็นคนที่ไปตามหาคนโพสต์ถึงบ้านหลายคนเคยเห็นภาพแล้วนะ
จะมีพี่ชูนั่นแหละไปอยู่บ้านอยู่หน้าบ้านคนโพสต์ใช่ค่ะ

ไปอย่างถูกต้องนะมีตำรวจไปด้วยไม่ได้ไปทำร้ายอะไรคู่กรณีเลย
คือภาพแบบนั้นพอมันออกไปเนี่ยหลายคนก็หลายความคิดเห็นเหมือนกัน
นะว่าเออใช่ อย่างเงี้ยนะ ไปหาเรื่องหรือเปล่าอะไร
ก็กลัวจะไม่ปลอดภัยหรือว่าเกิดอันตรายหรือว่าเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นนะคะ
แต่ว่าพี่ชูยืนยันว่าไปเนี่ยตำรวจไปด้วยไม่ได้อยู่จะไปบ้านเขาอย่างเดียวไม่ได้นะ
ไม่ได้คือก็ต้องมีแบบว่ารายละเอียดเรื่องของการติดตามตัวว่าทำไมถึงจะไปบ้านได้อะไรอย่างนี้
เพราะฉะนั้นประเด็นนี้ก็คือตัดตกไปไม่มีดราม่าอะไรทั้งนั้น
ก็ถือว่าเรื่องนี้จบเนาะเคลียร์กันไปแล้วกันเนาะ
พี่โรเบิร์ตเนี่ยก็ขอให้ไปสู่สุขตินะคะ
เรียนคีย์บอร์ดจ๋าอย่าทำเพราะว่าเขาตามตัวเจอ